โอ้โหเจ้าหน้าที่มากันขนาดนี้ กำลังเนี่ยร่วมห้าสิบนายนะคะ ครับ
คุณผู้ชมแต่ไม่ใช่ว่าจะบุกเข้าไปได้ง่าย
ง่ายฮะ ประตูเนี่ยสลับซับซ้อนเหมือนเขาวงกตประหนึ่งนั้น
เนี่ยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตำรวจสืบนครบาลสองและตำรวจสนดอนเมืองค่ะ
ไปกันเกือบห้าสิบนายมีหมายค้นของศาล
ตรวจค้นค่ะในสนามฟุตซอลแห่งนี้ค่ะในสงประพาหนึ่งเขตดอนเมือง
เพราะมีสายรายงานมาเหมือนเดิมอีกแล้วว่ามีการลักลอบการเล่นการพนัน
แต่คุณผู้ชมฟังแล้วมันคุ้นใช่ย้อนกลับไปเดือนที่แล้วค่ะ
ยี่สิบสาม ตุลาคมนี่เองนี่ยังไม่ครบถึงหนึ่งเดือนดีนะ
ใช่ฮะก็จับนักพนันได้ห้าสิบสามคน
ตอนนั้นก็ประตูสลับซับซ้อนเหมือนกันค่ะ คราวนี้เขาบอกที่เนี่ยไม่เข็ด
ใช่ แล้วเปิดแบบนี้มาหลายครั้งแล้วคุณไม่เข็ดฮะ ครับ
ตอนบุกเข้าไปเนี่ยทางเข้าเนี่ยถูกปิดด้วยลูกกรอนประตูลูกกรงนะคะ
แล้วก็มีประตูเหล็กหลายชั้นอย่างที่บอกมีป้ายประกาศบอกยกเลิกกิจการสนามฟุตซอล
ยกเลิกกิจการอพาร์ทเมนต์ให้เช่ากลายเป็นเจ้าที่บอกฝ่าไปถึงห้าชั้น
กว่าจะเข้ามาถึงห้องที่เปิดให้เล่นการพนันแต่พบนักพนันค่ะ
พยายามไปยืนหลบหนีอยู่ตามจุดต่างๆกระจายกันอยู่นั้นคุณคือเข้าไปได้
แต่ยังออกไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่บุกมาอยู่แต่เขาก็ใช้วิธีทำเนียน
ไปยืนตามเสาบ้างนั่งอยู่เฉยบ้างทำเหมือนตัวเองไม่ได้ทำอะไร
แล้วคุณเห็นไหมตรงนี้มันมีซอกมีหลืบมีอะไร กรงเหล็กเยอะ โอ้ย
ลูกกงเยอะนี่ก็ไปแอบหลบอยู่ตามนั้น
ยังกับแบบเป็นอย่างที่บอกเหมือนเขาวงกฎเล่นเกมอะคุณ
สรุปรวบตัวได้นะคะทั้งหมด สี่สิบสี่ คนค่ะ
ชายสิบเก้าหญิงยี่สิบห้าค่ะ
ตรวจค้นภายในอาคารสองชั้นเจอว่าชั้นล่างด้านหลัง
มีประตูไม้อัดสีดำบันใหญ่ด้วยเปิดเข้าไปเนี่ยเป็นห้องโถง
ที่ใช้เป็นที่เล่นการพนัน มีโต๊ะบาคาร่านี่ตู้ยิงปลาไฟฟ้า ครับ
หนึ่งตู้ ตู้ยิงปลาไฟฟ้า แล้วก็อุปกรณ์การเล่นการพนัน
จำนวนมากเลยค่ะหญิงคนหนึ่งค่ะที่มาเล่นพนันที่นี่
อายุประมาณห้าสิบปี คุณป้าคนนี้ไปไหนไม่รอดเพราะอะไรคุณ
ไหล่หลุด วิ่งวิ่งไปวิ่งมาชุลมุนหนีกับนักพนันแหละ เหรอ
ไหล่ฉันหลุดเลยแล้วตัวเองก็อายุเยอะแล้วไงคุณนะคะ
มาจากนครปฐมเลยนะโอ้โหนี่มาไกลเหมือนกันนะครับเออ
กับเพื่อนสี่คนค่ะมาเล่นบ่อนแห่งนี้ครั้งแรกป้าบอก
ออกหมายค้นทั้งสิ้น สิบสาม แปลงนะคะ ตรวจค้นแล้วก็เจอนักพนันนั่นแหละ
อย่างที่เห็นคุมตัวทั้งหมดไปสอบสวน
ส่งอัยการยื่นฟ้องต่อศาลแขวงนะคะในข้อหาลักลอบเล่นการพนันค่ะ
มีรายงานว่าบ่อนแห่งนี้อย่างที่บอกว่าถูกค้นมาแล้ว
นับสิบครั้งล่าสุดอย่างที่บอกว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็จับไปได้เยอะเลยนักพนันแล้วก็มีการคุณหลังจากโดนจับไปครั้งล่าสุดใช่ไหม
ก็มาเสริมประตูเหล็กใหม่ไงเออเนี่ย
เจ้าหน้าที่อุดไว้หมดเลยนะเจ็ดช่องทางที่อาจจะสามารถเข้าออก
ออกไม่ได้แน่นอนนี่ข้างหลังเจ้าหน้าที่ก็ไป เสริมสลัวสูงเลย

ต้องปราบรามให้สิ้นซากนะครับ